เรื่องเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า กันหน่อย มีหนึ่งเหตุการณ์เป็นเหตุการณ์สลดเกิดขึ้นที่ตลาดจันดีจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
คาดว่าเหตุการณ์นี้มันจะเกี่ยวข้องกับโควิด สิบเก้า เพราะผู้เสียชีวิต ทำงานปฏิบัติหน้าที่อยู่จุดคัดกรองนะคะ
คัดกรองคนที่จะเข้าตลาดจันดีให้สวมหน้ากากอนามัยจะต้องไม่เป็นไข้รวมถึงคัดกรองรถต่างๆ

ใช่ค่ะแต่ว่ามีผู้ชายคนหนึ่งค่ะขับรถกระบะเข้ามาแล้วมันเป็นจุดที่เขาห้ามรถกระบะเข้า
พนักงานเทศกิจคนนี้ซึ่งปฏิบัติหน้าที่อยู่เขาบอกว่าเข้าไม่ได้เกิดการเจรจากันเกิดขึ้นพอเจรจากลายเป็นเป็นการทะเลาะและหลังจากนั้นล่ะค่ะ
พนักงานเทศกิจคนนี้เสียชีวิตเขาก็เลยคาดการณ์ว่าจะเกิดจากความเครียดจากการทะเลาะกับคนที่พยายามเข้าตลาดเนี่ยนะคะ
ทุกคนพยายามช่วยปั๊มหัวใจเจ้าหน้าที่เทศกิจรายนี้ที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่ตลาดจันดี
ชื่อว่านายวิทยาชัยธรรมค่ะคาดว่าจะเกิดความเครียด
ขณะที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่ด่านคัดกรองโควิดสิบเก้า
ในตลาดจันดีนะคะก็ประถมพยาบาลเบื้องต้น
รีบแล้วพยายามละส่งตัวไปที่โรงพยาบาล
แต่เสียชีวิตในเวลาต่อมาคือช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน
สอบถามคนที่อยู่ในเหตุการณ์ก็เล่าให้ฟังนะคะ
บอกก่อนเกิดเหตุผู้ตายประจำจุดคัดกรองที่ตลาด
ห้ามรถยนต์เข้าพื้นที่รวมทั้งทำหน้าที่คัดกรองการสวมหน้ากากอนามัย
รวมถึงผู้ที่มีอาการเสี่ยงใครที่เป็นไข้
ไม่ให้เข้าพื้นที่ปรากฏว่าช่วงหนึ่งค่ะ
มีคนขับรถกระบะพยายามจะฝ่าเข้ามา
แต่นายวิทยาได้ห้ามเอาไว้แล้วก็เจรจาว่าเส้นทางนี้มันใช้ไม่ได้
ให้ไปใช้เส้นทางอื่นเขามีการจัดไว้ให้แล้ว
หลังจากนั้น คนขับรถน่าจะโมโหน่าจะโกรธค่ะ
ลงจากรถเลยลงมาพูดคุยกับนายวิทยาผู้เสียชีวิต
และเกิดการด่าทอกันอย่างรุนแรง
หลังจากนั้นคนขับรถกลับขึ้นรถแล้วก็ขับออกไป
ส่วนนายวิทยาค่ะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น
ท่าทีเสียใจคนที่อยู่ในเหตุการณ์นะ
เขาบอกว่าผู้เสียชีวิตมีท่าทีเสียใจและเครียดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
หลังจากนั้นออกจากจุดคัดกรองที่ตัวเองปฏิบัติหน้าที่อยู่

นายวิทยาผู้ตายเกิดอาการช็อกและเสียชีวิตในเวลาต่อมาค่ะ
นายประวิงมณีรัฐพนักงานกวาดถนนเทศบาลตำบลจันดี
ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมงานของนายวิทยา
บอกว่าผู้ตายน่าจะเครียดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะปกติแล้วผู้ตายเป็นคนตั้งใจทำงานมาก
แต่มีโรคประจำตัวก็คือโรคหัวใจโต
และความเครียดมันผสมกับโรคที่เป็นโรคประจำตัวอยู่
น่าจะทำให้เกิดอาการช็อกและเสียชีวิตอย่างสลบ
เพราะฉะนั้นนะคะคุณผู้ชมค่ะให้ความร่วมมือ
แล้วก็ให้กำลังใจกับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติตามจุดต่างด้วยนะ